ส่วนหนึ่งเรื่องเป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ประธานฟุตบอลไทยลีกสองอย่างลำพูนวอริเออร์เนี่ยนะ
ก็ได้ออกมาแก้ข่าวนะครับแล้วก็ปฏิเสธเรื่องของข้อกล่าวหาต่างๆที่มีการผัวพันเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะครับ
ก็เป็นข่าวใหญ่ก่อนนี้วันสองวันแล้วนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ แล้วก็ตำรวจภาคห้าไปตรวจค้นแล้วก็ยึดทรัพย์กลุ่มเป้าหมายยาเสพติดในจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งหนึ่งในผู้เกี่ยวข้องนะครับก็คือคุณตาลพงศิริถาราชวงศ์ศึกอันนี้ตามข่าวนะครับบอกว่าเป็นประธานสโมสรของทางลำพูนวอริเออร์ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะขึ้นชั้นมานะครับ
เล่นไทยลีกสองแล้วก็ได้มีการเข้าไปมอบตัวสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์เรียบร้อยครับ
แต่เป็นเพราะว่าเคยมีการทำธุรกรรมทางการเงินกับผู้ที่ถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยหลบหนีแล้วก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ
ส่วนธีรทรบุญมาทันที่สนิทกับคุณตานส่วนตัวเหมือนกันนะครับ
เจ้าตัวก็ออกมาให้กำลังใจด้วยการแชร์โพสต์นะครับพร้อมข้อความเป็นกำลังใจให้
เปลี่ยนชื่อทีมเพราะว่าไม่สามารถนำทีมประสบความสำเร็จได้ในรายการต่าง
ได้มีการพูดคุยแล้วก็รู้สึกไม่โอเคที่การนำชื่อทีมลำพูนมาใช้และทำให้ทีมตกชั้น
รวมถึงการลดสเปคการทำทีมหลายอย่างลงมาด้วยนะครับ